ตามติดชีวิตลูกทุ่งวันอาทิตย์นี้พบกับพี่เสดิร์ดนักร้องลูกทุ่งขาร็อกที่ได้ฉายาว่าลูกทุ่งร็อกพันธุ์อีสานขนานแท้
งานนี้มาดูกันนะครับว่าลูกทุ่งขาร็อกคนนี้จะพาเราไปตามติดกิจวัตรอะไรกันบ้าง
แต่ที่แน่ๆงานนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน เรียกได้ว่าเป็นงานช้าง
ง